ตามอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำท่วมกันหน่อย
น้ำป่าไหลหลากส่งกำลังใจไปให้ชาวจังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะคะ
หลายพื้นที่หลายหมู่บ้านเนี่ยถูกน้ำท่วมสูงค่ะ

ชาวบ้านบอกเดือดร้อนจริงน้ำมันเข้ามากลางดึกอะค่ะ
โดยเฉพาะพื้นที่นะคะสองหมู่บ้าน

ของตำบลห้วยศักดิ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
น้ำป่าไหลทะลักเข้าไปท่วมบ้านกลางดึกนะคะ
และน้ำป่ามันก็ยังไหลหลากมาอย่างรวดเร็วด้วย
โอ้โหเข้าของทรัพย์สินเสียหายกันหมด

ไม่กล้าที่จะลงไปเก็บทรัพย์สินที่อยู่ข้างล่างนะคะ

รอจนถึงเช้ากระแสน้ำลดลง
แต่ว่าน้ำเนี่ยมันท่วมขังสูงทั้งในตัวบ้านแล้วก็บนถนนด้วย
ลงมาเจอก็ช็อกเลยเพราะว่าทรัพย์สินก็เสียหายไปหมดเลยนะคะ
ข้าวของเครื่องใช้ถูกน้ำท่วมพังหมดค่ะ

น้ำท่วมหนักครั้งแรกเลยในรอบกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ
ตัวเมืองเชียงรายล่ะเป็นยังไงบ้าง
มีน้ำท่วมขังรอการระบายบนถนนหลายจุด

บางจุดเขาบอกน้ำท่วมสูงถึงยี่สิบเซนติเมตร
รถเนี่ยสัญจรกันลำบากนะคะโดยเฉพาะรถเล็กค่ะ
ล่าสุดระดับน้ำเนี่ยลดลงนะคะไหลลงสู่พื้นที่ตอนล่าง

แล้วก็อย่างเช่นในตำบลแม่กอแล้วก็ตำบลป่านะคะอ้อดอนชัย

ไหลทะลักไปท่วมโรงเรียนบ้านห้วยน้ำขุ่น

น้ำท่วมจุดนี้ในโรงเรียนคุณผู้ชมลองดูภาพ
สามสิบถึงสี่สิบเซนติเมตรเลย
และถนนบางจุดอะมันมีดินนะดินสไลด์เนี่ยมาทับถนนในหมู่บ้านเข้าไปอีก
เจ้าหน้าที่ตอนนี้พยายามช่วยกันตักดินอ่อนนะคะ
รถเนี่ยเริ่มกลับมาสัญจรได้
ส่วนระดับน้ำเนี่ยก็ลดลงเข้าสู่ปกติค่ะ